คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่งานนะคะเก็บตกค่ะ
วันทำบุญครบรอบการจากไปของคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ราชินีลูกทุ่งของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ
คือเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนเขามีการจัดงานขึ้น
แม่พึ่งจากไปครบรอบยี่สิบแปดปีแล้วคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าเกิดเรื่องชวนขนหัวลุกขึ้นที่บ้านพุ่มพวงดวงจันทร์
เลขที่ สองหนึ่งหนึ่ง อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของป้าต้อยอายุห้าสิบเจ็ดปี
ต้อยเนี่ยเป็นน้องสาวคนที่ห้าของแม่พึ่งจากทั้งหมดสิบสองคน
ป้าต้อยเล่าให้ฟังว่าคืนก่อนเนี่ยไปปัดกวาดเตรียมจัดสถานที่ไว้ทำบุญ
ได้ยินเสียงผู้หญิงตรงบริเวณหุ่นแม่พึ่งคุณผู้ชมทั้งที่เนี่ยไม่ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แล้วอะ
ภายหลังจากการจัดพิธีทำบุญถวายพระทหารเพลค่ะมีแฟนเพลงนำชุดมาเปลี่ยนให้หุ่นแม่พึ่ง
ซึ่งอยู่ด้านในตู้กระจกถ่ายภาพกับหุ่นรูปปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราสังเกตดูนะคะ
ในวงกลมคุณผู้ชม ในรูปเนี่ยมีเท้าปริศนา ทาเล็บสีแดงแบบนี้ อุ๊ย
ซูมเข้าไปหน่อยเถอะนะคะโผล่อยู่หลังหุ่นแบบนี้คุณผู้ชม
โดยลักษณะเท้าในรูปชัดเจนมากคล้ายเท้าผู้หญิง
คนที่ถ่ายภาพยืนยันเลยตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในตู้กระจกแล้วจริง
แล้วก็ไม่มีการตัดต่อภาพอย่างแน่นอน
ซึ่งตามความเชื่อค่ะคาดว่าแม่พึ่งเนี่ยคงอยากได้รองเท้าใหม่หรือเปล่า
เพราะว่าด้วยปีนี้ไม่ได้เตรียมมาเปลี่ยนให้นั่นเองค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะจึงไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง
บริเวณตู้กระจกที่ตั้งหุ่นขี้พึ่งของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ก็มีอะไรอยู่หรือเปล่านะคะไปเช็คดูหน่อยซิ
ปรากฏว่าก็ไม่พบสิ่งปกติแต่อย่างใดนะคะ
แต่ทำให้ชาวบ้านค่ะต่างพากันเชื่อว่าเป็นเท้าของนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่มาให้เห็นนะคะเพราะว่าเป็นวันครบรอบการจากไปในวันที่ยี่สิบแปดของนักร้องดังนั่นเองค่ะ
หลายคนก็เลยตีความค่ะความเชื่อก็มาเลยนะคะ
โชคลาภแล้วก็เลขเด็ดนะคะว่าเออเนี่ยมันมีเลขเกี่ยวข้องด้วยนะ
มีเลขหนึ่งสามแบบนี้สองแปดแบบนี้ห้าเก้าแบบนี้
ก็เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับแม่พึ่งนั่นแหละ
และเลขเกี่ยวข้องเลขสุดท้ายคือเลขทะเบียนรถเก่งป้าต้อย
น้องสาวคุณพุ่มพวงนี่แหละกไก่คควายห้าเจ็ดสามศูนย์กำแพงเพชร
เอออันนี้ก็ไม่อ่านตามข้อมูลไม่ได้ใบ้อะไรทั้งสิ้นนะคะ
และจากภาพชวนขนหัวลุกนี้ค่ะ

ท่านบอกว่าได้ชมข่าวนี้แล้วก็ตกใจไม่แพ้กัน
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคุณอาไกลสอนกันนิดนึงนะคะ
เล็บเท้านี่แม่พึ่งไม่ค่อยได้ทานะ

แต่เล็บเท้านี่ไม่ค่อยทานะ

คือบางคนถ้าเชื่อมันก็ได้นะ

ก็แค่นั้นเท่านั้นเราจบเรื่องจิตวิญญาณแม่พึ่ง
หรือแม่พึ่งยังอยู่ไหม
แม่เพิ่งจะไปหาใครแม่เพิ่งจะทำอะไรในโลกนี้
ถ้าลึกๆแล้วเชื่อว่าว่าอยู่นะแม่ผึ้งยังอยู่ เออเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าป้าต้อยยืนยันว่าไม่มีใครอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วจริงๆนะคะ เออแต่ว่าทำไมถ่ายติดมีเท้าแล้วก็เล็บสีแดงๆแบบนี้ด้วย เออ อา ใช่แฟนเพลงก็โอ้โฮ แห่กันเสี่ยงเซียมซีนะคะได้เลขเยอะแยะมากมายเลย ดิฉัน ตามไม่ถูกเลยจริงๆ อืม ค่ะ